นี่ต้องถามนะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
แล้วมีขาวเหมือนเป็นปาร์ตี้โฟมอยู่ด้วยจะกินลงหรือเปล่า
มันไม่ใช่ปาร์ตี้โฟมนะคะแต่มันคืออะไรดูสิ
ปลิวมาแบบนี้แล้วดูคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ชามหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าทางร้านเขามีการสร้างบรรยากาศ
ไม่เกี่ยวเลยคือมีคนเขาแชร์
เขาบอกว่าอยากให้แชร์ให้ถึงทีมงานที่รับผิดชอบ
ขาวเชียร์นี่เขาประชดค่ะไม่ไหวไม่ไหวทั้งผู้ประกอบการ
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเดือดร้อนนะนึกว่าอยู่ในซีรีส์นี่
นั่งซึมดูฟองจากรูปอาจจะเห็นว่าแบบฟองเนี่ย
ที่มันมาเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นฟองน้ำทิ้งในหมู่บ้าน
ครับ แล้วมันปลิวมาแบบนี้มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
สกปรกแล้วคนที่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็กลัวไง
ไม่รู้ว่าไอ้ฟองฟองที่มันปลิวมาเนี่ยฟองน้ำทิ้งเนี่ย
มันมีโรคอะไรอยู่บ้าง ครับ ช่วยไปจัดการให้หน่อยละกันนะคะ
คุณภาพชีวิตของชาวบ้านแล้วก็ลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะได้ดีขึ้น ครับ